ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ
ระหว่างที่กำลังจะมีพิธีเผาศพคนในครอบครัวญาติพี่น้องก็มากัน
แล้วก็ยืนรอไว้อาลัยถูกไหมสับปะเหลอก็เตรียมแล้วนะคะอะ
ก็เข้าไปหน้าเตาเผาแล้วคุณผู้ชมไอ้ปล่องเมนระเบิด
เอออะลองดูหน่อย โอ้โหสภาพนี่เลย
แล้วคุณคิดดูนะคนอะญาติเยิดเต็มเลยนะ
แล้วไปเนี่ยที่งานอะที่งานศพอะมันระเบิดดูสิทะลุปุ้งขึ้นมาแบบนี้เลย
เอาไว้ควันขึ้นไปอะเนอะ ใช่คุณเซซ่าปรักหักพังที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เป็นปล่องไฟของเมนเผาศพค่ะโอ้ยร่วงลงมากองที่พื้นอะ
เต็มไปหมดมันระเบิดค่ะเป็นงานศพนะคะที่อยู่ภายในวัดบุญนาคนะคะ
อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายแล้วเขาบอกว่าสาเหตุเหรออะ
งั้นเดี๋ยวขวัญมาบอกมันน่าจะเกี่ยวกับแก๊สแน่นอน
เจ้าหน้าที่เนี่ยตอนเกิดเหตุเขารีบเข้าไปปิดวาว
และมันจะมีแก๊สหุงต้มขนาดสักสี่สิบแปดกิโลกรัมประมาณห้าถัง
คุณผู้ชมดูนะตอนนั้นเนี่ยหลังเกิดเหตุระเบิด
เขาต้องกลัวแหละว่าถ้ามันเกิดระเบิดถังแก๊สพวกนี้
งานช้างเลยนะคราวนี้
รีบเลยค่ะขนย้ายเอาถังแก๊สออกมาให้พ้นห่างจากเมนเผาศพ

ผู้ใหญ่บ้านค่ะเปิดเผยแบบนี้
คุณสุรเชษช่างปัดอายุห้าสิบสามปีบอกว่า
เมนเผาศพเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นแหละ

ถ้าเกิดว่าตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด นะก็ประมาณเกือบยี่สิบปีละ อืม
ก่อนหน้านี้ของเดิมเขาใช้ฟืนแล้วก็ถ่านเป็นเชื้อเพลิง

ด้วยการใช้ระบบการเผาแบบใช้แก๊สผสมกับไฟฟ้า

แต่ไอ้ปีนึงที่ผ่านมาเพิ่งเคยใช้ไปแค่ครั้งเดียว
แล้วครั้งที่สองที่มันระเบิดเนี่ย
ใช้ห่างจากครั้งแรกมาสองเดือน

ตอนนั้นมีญาติพี่น้องนะคะของผู้เสียชีวิต

ยืนอยู่แถวนั้นไว้อาลาห่างจากเมนประมาณแค่ร้อยเมตรเอง
สับปะเหลอเนี่ยพอจุดเทียนสังขรสี่ด้าน
มันระเบิดขึ้นมาที่ปล่องไฟเสียงดังสนั่น
ชาวบ้านค่ะตกใจพากันวิ่งหนีตายนะคะ
บางคนหกล้มเป็นแผลถลอกก็สักหกคนค่ะที่บาดเจ็บ
สับปะเหลออยู่ใกล้สุดหนีออกมาไม่ทัน
สุดท้ายถูกพวกเศษอิดเศษปูนเนี่ยร่วงตกใส่หัวนะคะ

กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลเทิงไปค่ะ

ทดลองใช้สับปะเหลออาจจะยังไม่ชำนาญ
สาเหตุหลักน่าจะมาจากแก๊สรั่วค่ะ

บางส่วนมันคงลอยมาที่ด้านล่าง
พอสับปะเลอจุดไฟแช็คเนี่ยมันเกิดเป็นประกายไฟ
สุดท้ายก็เลยระเบิดออกมาแบบนี้
เคราะห์ดีนะไม่มีใครเป็นอะไรมากนะ